ทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบเก้าปีนะฮะ
เมื่อคืนนี้เขาก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนในห้องเช่าอะนะ
เพื่อนบอกว่านั่งดื่มกันอยู่ก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ อ่า
ออกมาจากห้องน้ำมาถึงอีกทีเอ้า ตายสุดแล้ว

มีบาดแผลถูกแทงเขาที่ใต้ราวนมซ้าย

ลักษณะเหมือนแบบแทงตัวตายไปแล้ว
แต่ครอบครัวเขาเขาคาใจฮะ

เออแล้วลุกไปเข้าห้องน้ำบอกออกมาเอาเพื่อน

แต่ครอบครัวบอกว่ามันเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่า
เนื่องจากผู้ตายเนี่ยถนัดมือขวา
ทำไมมีดเนี่ยตกอยู่มือซ้าย
อันนี้ที่ครอบครัวตั้งข้อสังเกตนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ

ตำรวจสอนอคณะยาวได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบนะครับ
พบว่าผู้เสียชีวิตชื่อในเพลินรอดตรงอายุสี่สิบเก้าปี
เสียชีวิตในห้องเช่าที่อยู่บนชั้นสองนะฮะ เป็นอาคารที่มีสองชั้นอยู่ในซอยสุเหร่าคลองหนึ่ง
เขตคลองสามวา มีบาดแผลถูกแทงใต้ราวนมซ้ายนะครับ ส่วนข้างๆร่างของในเพลินเนี่ย
ฝั่งซ้ายนะฮะมีมีดทำครัวตกอยู่เล่มหนึ่ง ในที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้อย่างอื่นนะฮะ
นี่มีดเล่มนี้นะฮะ นี่เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ เพื่อนผู้ตายที่อยู่ในห้องที่เกิดเหตุ
ชื่อธินกรนะครับพักอยู่ห้องเดียวกัน นี่ธินกรฮะ คือธินกรเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ก็ผู้ตายก็ไปทำงานก่อสร้างที่พนัฐนิคมชนบุรีกลับมาถึงห้องตอนห้าโมงเย็น
ส่วนตัวเขาอยู่ที่ห้องไม่ได้ไปทำงาน จากนั้นก็นั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
แล้วผมก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ โดยแง้มประตูหน้าห้องเอาไว้
พอออกมาจากห้องน้ำเนี่ยกลับมาอีกทีนึงเอ้า เพลินเนี่ยนอนตายจมกองเลือดไปแล้ว
ก็เลยเอาผ้าเนี่ยมาอุดแผลไว้ให้ก่อน แล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้าย
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเพลินเนี่ยถึงตัดสินใจแทงตัวตายแบบนี้
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันน้องชายของผู้ตายนะฮะ
เขาบอกเขาไม่เชื่อว่าพี่ชายจะแทงตัวตาย แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรในชีวิตมากมายด้วย
เวลาเมา ก็เคยทำร้ายตัวเองเหมือนกันแต่อย่างมากก็ใช้มือชกต้นไม้
ที่สำคัญก็คือพี่ชายของเขาเนี่ยถนัดมือขวา แล้วทำไมมีดเนี่ยไปตกอยู่ฝั่งซ้าย
คือตอนนี้เราเองก็ยังสงสัยอยู่เนาะ ครับก็ สงสัยอยู่ครับ ปกติแล้วเขาถนัดข้างไหน ของเขาทางขวาฮะ อืม แต่ว่าที่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยที่เขาเล่าให้ฟังก็มีเถียงกันบ้างนี่เนาะเขาชอบดื่มไหม ก็เขาจะกินทุกวันเรากินทุกวัน
วันนี้คุณอัพจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
ทางเจ้าของหอบอกก็ทำความสะอาดห้องด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เป็นภาพสุดท้ายเมื่อวานนี้ ก่อนที่ผู้ตาย จะเข้าไปในห้องพัก
ที่อยู่กับเพื่อน สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะฮะ ตัวของ ในเพลินนะครับ
เขาก็เดินไปที่ร้านค้าใกล้กับห้องพักของเขานี่นะฮะที่เห็น
งานก่อสร้างอะตามที่เพื่อนบอกอะ แวะร้านค้าซื้อเหล้าขาวขวด
หนึ่งแล้วก็น้ำแข็งถุงหนึ่งแล้วก็เดินถือกลับไปที่ห้องพักนะฮะ
เดินไปคนเดียวนะฮะไม่ได้มีใครเดินตามไปด้วยอะไรยังไงนะครับ ตอนนั้นธินกรก็บอกผมไม่ได้ไปทำงานเมื่อวานเนี้ยผมก็อยู่ที่ห้องนั่นแหละ
แล้วก็ไม่มีใครลงมาอีกเลยนะครับ จนกระทั่งนู่นแหละสิบเก้านาฬิกาหกนาที
ก็จะมีตำรวจกับกู้ภัยเนี่ย นี่ รถของกู้ภัยกับ รถของตำรวจก็มาถึงห้องพักจุดเกิดเหตุ
หลังได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิต แม่ค้าร้านขายของชำที่อยู่ในซอยนะฮะ
คุณป้าจำหลัดนะครับบอกว่าตัวของในเพลินผู้ตายเนี่ย เขาก็มาซื้อของที่ร้านเนี่ยเป็นประจำ
เมื่อวานก็มาซื้อเหล้าขาวกับน้ำแข็งนะ เท่าที่สังเกตดูก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนตัว มองว่าจะเป็นการฆาตกรรมมากกว่าหรือเปล่า
เพราะผู้ตายเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่จะเหมือนกับอยู่ในการที่จะฆ่าตัวตายแบบนี้ได้ ตกใจดิโอ้โหก็คนเขาเคยพูดจาพาทีดี

ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ที่สำคัญก็คือตามประวัติเนี่ยผู้ตายเวลาเมา
มักจะทำร้ายตัวเองอยู่แล้ว เคยก่อเหตุใช้มีดเนี่ยแทงตัวเองโชว์เพื่อนมาแล้วด้วย
เพื่อที่จะ โชว์เพื่อนว่าแทงตัวเองเนี่ยมันแทงไม่เข้า หนังเหนียวอะไรอย่างเงี้ย ทำมา สามสี่ ครั้ง
แต่ทุกครั้งเนี่ยเพื่อนห้ามไว้ทัน แต่นี่เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งนะฮะยังรอผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียดก่อน
ทางฝั่งด้านซ้ายของผู้ตายนะครับซึ่งญาติเนี่ยเขาติดใจเรื่องที่ว่าผู้ตายเนี่ยถนัดมือขวา
แล้วมีดเนี่ยไปตกฝั่งด้านซ้ายได้ยังไง ตำรวจบอกว่าการที่ผู้ตายแทงตัวเองเนี่ย อืม
แล้วมีดไปตกจุดไหนเนี่ยมันก็ตกได้หมดนั่นแหละนะฮะ ไม่จำเป็นต้องตกในมือข้างที่ถนัดหรือว่าข้างที่ใช้แทง

เพื่อนเขาบอกนั่งดื่มเหล้าด้วยกันแล้วผมไปเข้าห้องน้ำ

คือถ้าฟังจากธินกรเพื่อนผู้ตายเนี่ยเขาบอกว่า

อาจจะเป็นห้องเช่าแบบมีห้องน้ำรวมหรือเปล่า

ก็ต้องพึ่งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นั่นแหละ

ยังปักปรำใครอะไรยังไงไม่ได้ ใช่ค่ะ